สวัสดีครับ ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสามคนใน

ตื่นตื่นตื่นตื่นได้แล้วครับคุณผู้ชม
เชื่อว่าหลายคนพอช่วงบ่ายง่วงแน่

ก็เมื่อคืนโอ้โหพี่เป้พี่เป้เอ็มปั๊บเป้
ไม่ยอมให้จบง่ายลากยาวจนถึงยิงลูกโทษ
เริ่มสี่ทุ่มจบ โอ้โห

พี่ซี่พี่ซี่เมซี่ผมต้องลากยาวไปถึงยิงลูกโทษ

แต่สุดท้ายอาเจติน่าก็ได้แชมป์ยินดีด้วย
แต่ฝรั่งเศสไม่เป็นไรโอกาสหน้าก็เอาใหม่แล้วกันเนาะ
อายุยังเด็กยังเด็กอยู่นะในทีมนี้เดี๋ยวสี่ปีหน้ารอใหม่
คนเชียร์บอลก็ว่ากันไปนะคะ
กลับมาสู่โลกของความเป็นจริงแล้วก็ต้องสู้กันต่อไปนะ

สภาพอากาศนี่มันเริ่มแบบแปรปรวนแล้วนะ

แล้วภาคใต้ก็คือน้ำท่วมนะค่ะฝน

คือต้องให้กำลังใจชาวใต้กันเยอะ

เสื้อกันหนาวสวมเสื้อไหมพรมแบบนี้

ส่วนภาคใต้ก็ต้องเตรียมขนย้ายเข้าของแล้วกัน
ใช่แล้ววันนี้เดี๋ยวพี่ดาวดูค่ะมาเป็นสาวเกาหลี
สวยงามคอสตูมเลิศ

เลขาคิม อย่าถามต่อนะว่าคิมไหน

สองสาวก็โปรยมาเรื่องของสภาพอากาศ
ถามคำจะหนาวนานแค่ไหนครับ

เขาบอกว่าช่วงนี้จะหนาวนานหน่อย

เขาบอกว่าจะลดลงอีก สามถึงห้า องศาเซลเซียส
ไม่ใช่ลดจนเหลือสามหรือห้านะ

อันนั้นไม่ใช่ประเทศไทยแล้วนะ ใช่แล้วล่ะครับ
แต่ลดลงอีกประมาณสัก๓๕องศาเซลเซียส
ซึ่งอุณหภูมิทั่วไปก็จะมีความหนาวเย็น

พื้นที่ที่แบบว่าตามชนบทต่างนะ

นี่ต้องมานั่งผิงไฟอย่างนี้เลยนะ

แต่เขาออกมาประกาศเตือนแล้วนะครับ

ยอดภูยอดดอยหนาวจัด
ถึงขั้นมีน้ำค้างแข็ง
ส่วนกรุงเทพวันนี้คุณรู้สึกไหม

รู้สึกแบบลมหนาวพัดมาแล้วอะคุณ
มันซะหน่อยทำความสะอาดนิดนึงแล้วเอามาสวมใส่นะครับ

เขาร่วมกับภาคีเครือข่ายภาครัฐและเอกชน
จัดบริการตรวจรถฟรี
ช่วงปีใหม่เดินทางกันเยอะใช่ไหมล่ะ
ก็จะต้องไปเช็คสภาพรถกันหน่อยนะครับ
ซึ่งแต่ละจุดเขาจะมีให้บริการตรวจสภาพรถ
ทั้งรถยนต์และรถจักรยานยนต์ก็คือมอเตอร์ไซค์
เขาบอกว่าตรวจฟรีไม่คิดค่าใช้จ่ายกว่ายี่สิบรายการ
มีอะไรบ้างก็ลองไปไล่ดูกันนะครับ

เดินทางในช่วงเทศกาลปีใหม่อย่างปลอดภัย

สามารถเข้ารับบริการได้ที่ศูนย์บริการของ
ภาคีเครือข่ายของทางภาครัฐและเอกชนทั่วประเทศ
เขาจะมีป้ายประชาสัมพันธ์อยู่ที่หน้าร้าน
กันเลยว่าตรวจรถฟรีขับขี่ปลอดภัย

ใครที่สะดวกไปตามศูนย์ต่างที่รถยนต์ของคุณผู้ชมยี่ห้อไหน
ก็เข้าไปทางนั้นมีโอกาสก็เข้าไปก่อนได้เลย
เพราะถ้ารู้ตัวอยู่แล้วว่าปีใหม่จะต้องเดินทาง

หมายเลขโทรศัพท์เราขึ้นให้แล้วนะครับ

อย่าลืมตรวจร่างกายให้พร้อมด้วยสำหรับคนขับด้วยนะคะ

และอย่าลืมตรวจสภาพจิตใจกันด้วย
เพราะเดี๋ยวนี้คนเรามีความเครียดกันเยอะนะ
ปัญหาค่ะฝ่ายชายเนี่ยจะไปตามง้อเมียแต่ว่าเมียไม่ยอมคืนดี
ก็เลยโมโหไปลงที่แม่ยายแทน
ค่ะ อย่า อืม
กับเมียแล้วไปลงที่แม่ยายได้ไงอะ
ก็เนี่ยแหละเกิดขึ้นแล้วค่ะอย่างเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้
รีเทิร์นพันห้าจุดสองก็โพสต์คลิปนี้พร้อมกับระบุข้อความนะคะ
ไม่สนับสนุนความรุนแรงในครอบครัวฝ่ายปกครองหรือผู้นำชุมชน
ต้องเข้าไปดูแลแก้ปัญหาให้กับชาวบ้านด้วยนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะคะเขาบอกว่าผู้ก่อเหตุเนี่ย
บุกเข้ามาตอนกลางคืนถือมีดและปืนเนี่ยเข้ามาด้วยนะ
มาถึงก็เอะอะโวยวายทำร้ายคนแก่ก็คือแม่ยายอะครับ
พอแจ้งความไปที่สพนากลาง
เจ้าหน้าที่บอกลงบันทึกประจำวันเอาไว้ก็พอ
เอ้าโอ้แค่ลงบันทึกประจำวันกับแจ้งความนี่คนละอย่างกันนะ
เขาบอกไม่น่าจะดีแบบนี้เรื่องราวมันดูน่ากลัวจริง
เลยไปสอบถามนางสาวอลิสาหรือเหมียวอายุสี่สิบสองปีนะคะเขาเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะคือนายไกรทอ
มีศักดิ์เป็นอดีตน้องเขยบุกเข้ามาที่บ้าน
มาเพื่อที่จะขอคืนดีกับนางอ้อยอายุสามสิบห้าปี
นางอ้อยเนี่ยเป็นน้องสาวของเธอเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าทั้งคู่อยู่กินกันมานานสิบเจ็ดปีนะ
มีลูกด้วยกันสองคนแต่ก็เลิกรากันไปค่ะ
น้องสาวของผู้ที่ให้ข้อมูลเนี่ยก็เลยไปมีสามีใหม่นะ
แล้วก็พากันมาเยี่ยมลูกชายคือลูกชายเนี่ยมีปัญหาตาเจ็บนะ
แต่ว่ามันมีโอกาสได้มาเจอกับฝ่ายชายคือนายไกรทองผู้เกาะเหตุเนี่ย

นายไก่ทองก็เลยอารวาสทุบทำลายข้าวของ
ก่อนที่จะบุกเข้าไปต่อยหน้าบีบคอแม่ยายอายุห้าสิบเก้าปีตามที่เห็นในคลิป
โอ้โหคนอายุเยอะแล้วห้าสิบกว่า
แต่ไปสู้ยังไงเนอะ นั่นน่ะสิแล้วเนี่ยก็อุ้มลูกออกจากบ้านไปอะค่ะเป็นแบบนี้เกิดขึ้นมายอมไม่ได้นะคะ
ก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจสพนากลางนะตำรวจก็มาควบคุมตัวนายไกรทองไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพักอะค่ะ
เพราะว่าทางครอบครัวก็กลัวว่าเดี๋ยวนายไกรทองเนี่ยจะแบบอารวาสอีกไงเพราะเห็นถืออะไรพวกมีดต่างเนี่ยบุกเข้ามาด้วย
แถมยังมีขู่ด้วยนะว่าเดี๋ยวจะทำร้ายร่างกายเดี๋ยวจะมาฆ่ายกครัวเป็นใครใครก็กลัวถูกไหมคะ
เขาบอกปืนที่พกมาเนี่ยเป็นปืนปลอมว่าอย่างนั้น ต่อให้เป็นปืนปลอมก็มีความผิดอยู่ดี
นั่นแหละสิมันเป็นสิ่งเทียมอาวุธที่ทำให้รู้สึกกลัวได้นะฮะก็เป็นปัญหาความรุนแรงที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้น
ก็ฝากสอดส่องดูแลเป็นหูเป็นตากันด้วยนะคะ

ค่ะยังอยู่ที่เรื่องของผัวผัวเมียนะคะ

น่าสงสารตรงที่ผัวเมียทะเลาะกัน
และในมือของผัวกอดลูกน้อยไว้แบบนี้
แล้วเวียงไปเวียงมาแบบนี้ค่ะ

ใช่เข้าไปดูเหตุการณ์กันหน่อยค่ะ
มั่วตัวไปหมดเลยคุณสุภัสรา

แต่สิ่งที่สามีให้ไปก็คือ

ไปต่อยพลเมืองดีเข้าอะ

เขาบอกว่าชาวบ้านที่ผ่านไปผ่านมา

เขาเป็นห่วงเด็กที่ถูกฝั่งผัวเนี่ย
เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาแบบเนี้ย โอ้ยแล้วฝ่ายเมียก็ร้องตะโกน นั่นดิ
อย่าทำน้องอย่าทำน้องแต่ฝ่ายผัวท่าทางจะไม่ได้ยินหรือยังไง
เลือดมันขึ้นหน้าแล้วเออ ทีนี้คนที่เข้าไปช่วยที่เขียนว่าพลเมืองดีเนี่ยนะคะ
จริงแล้วเป็นเพื่อนของฝ่ายหญิงเขาเข้าไปช่วย
ไปช่วยเจรจาแหละแต่กลับกลายเป็นว่าฝ่ายผัวเนี่ยสาวหมัดใส่หน้าไปหนึ่งค่ะ
โดนไปหนึ่งครั้งนะคะแล้วหลังจากนั้นเหมือนจะถูกชกอีกทำท่าจะชกอีก
แต่ฝ่ายเมียเอ้าเพื่อนไม่ได้แล้วเพื่อนจะถูกผัวตัวเองชกเข้าไปห้ามทับแทนเลยทีนี้ค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นริมถนนนะคะที่จังหวัดนครราชสีมาทีมข่าวของเราเห็นคลิปคลิปนี้แหละ
ลงพื้นที่ไปเอาความจริงหน่อยซิวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้น ครับ
ไปพูดคุยกับนางสาวบีค่ะนางสาวบีเป็นฝ่ายเมียนะ
เธอก็เล่าให้ฟังบอกว่าคบกับนายวิสรุธอายุสามสิบสามปีมาหกปีแล้ว
มีลูกหนึ่งคนระหว่างที่อยู่ด้วยกันถูกตีมาตลอดเลยค่ะ มีปัญหาสุดคลาสสิกจริงนะ
เว้นแค่ตอนท้องว่าอย่างนั้นแต่พอหลังคลอดแล้วก็กลับมาทำร้ายอีกนั่น
หนักสุดบีบคอเอาสายไฟมัดมือแล้วซ้อม แล้วดูสภาพแต่ละวันที่เธอโดนเนี่ย
ดูสิเคยถ่ายภาพเก็บไว้ไงเอาไว้เป็นหลักฐานไง คือเขามีการทำวิจัยมาเลยนะ
สองสาวไอ้เรื่องความรุนแรงในครอบครัวคือถ้ามีครั้งหนึ่งแล้วอะ
มันจะมีครั้งต่อมาอีกบางคนคิดว่าครั้งแรกไม่เป็นไรน่าจะไม่ทำ
สุดท้ายมันทำซ้ำไง อืม ค่ะ ย่ามใจ เออเอาถามว่าเธอเคยขอเลิกไหม
เธอเคยนะ เคยขอเลิกนะ ไม่ยอมค่ะแล้วตามมาระรานตลอด อืม แต่ไม่ยอม
แจ้งความไปแล้วหลายครั้งแต่เรื่องก็เงียบครับส่วนสาเหตุล่าสุดที่มาตีกัน
ทะเลาะกันอยู่ริมถนนเธอบอกว่าเมื่อวานนี้พาลูกแล้วก็เพื่อนเนี่ย
ไปโรงพยาบาลจะไปเซ็นเอกสารให้กับนายวิศรุ เข้าไปบำบัดยาเสพติด
ก็ไปทำธุระให้นั่นแหละ เออและนี่ไงที่มาไงบำบัดยาเสพติด
นี่ไง พอขากลับแน่ไปเจอเจ้าผัวตัวดีขี่รถจักรยานยนต์มาดักรอ อืม
พยายามถีบรถเธอให้ล้มแล้วก็กระชากลูกไปจากอ้อมอกเลย
ส่วนเพื่อนที่ไปด้วยพยายามมาห้ามก็ถูกต่อยไปที่หน้าอีกนะคะ
เบื้องต้นตำรวจสภ.เมืองนครราชสีมามาช่วยเจรจากับนายวิสรุตตัวผัวแล้วนะ
เขารับปากบอกว่าเดี๋ยวจะพาลูกมาคืนและจะไกล่เกลี่ยอีกครั้งที่โรงพักค่ะ
พูดคุยกันดีใจเย็นค่อยแก้ปัญหาไปทีละข้อ
แต่พออ่านมาแล้วมาเจอตรงที่บอกว่าจะต้องไปบำบัดยาเสพติด
น่าจะเป็นสิ่งแรกที่ต้องทำค่ะ ใช่ครับ นะคะก็คือจัดการปัญหายาเสพติดก่อน
เลิกเสพให้ได้แล้วก็ขบวนการค้าขบวนการขายต้องตัดให้ได้
แต่คนที่ไม่เกี่ยวอย่างเด็กเนี่ยน่าสงสารจริงจริงต้องให้เด็กเนี่ย
ไปอยู่ในความดูแลของใครที่น่าจะปลอดภัยกว่าหรือเปล่าค่ะ
เปลี่ยนอารมณ์ไปดูอีกสักหนึ่งเรื่องอารมณ์เรื่องนี้มันก็มีความน่าสงสารอยู่ ค่ะ
คุณลุงคุณลุงแบบว่าเป็นลุงโอนไวโอ้ยเป็นคนใจอ่อน
หลงรักสาวรุ่นลูกอายุสิบเก้าก็คือหลอกให้ลุงน่ะโอนเงินลุง
รวมแล้วนะหลายครั้งหลายคาเป็นแสนเลยนะเนี่ย
โอ้โหเขาว่าอย่างนี้เสียเป็นแสนแขนก็ไม่ได้จับ โอ้ยคุณลุง
ไปดูเรื่องราวนี้หน่อยฮะคือเล่าไปเนี่ยก็ไม่ได้มาซ้ำเติมคุณลุงนะ
แต่เล่าให้ฟังเพราะคุณลุงเขาต้องการให้เป็นข่าวเพื่อไม่ให้สาวรุ่นลูกคนนี้
อายุสิบเก้าเนี่ยไปหลอกใครเขาอีก คุณลุงคนนี้ปิดหน้าปิดตาไว้เนี่ย
ชื่อลุงวินนามสมมุติอายุห้าสิบแปดปีเป็นชาวอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
เล่าว่าถูกสาวสิบเก้าซึ่งเป็นสาวรุ่นลูกนี่แหละ
หลอกให้รักหลอกให้หลงแถมหลอกว่าถ้าหากให้เงินแล้วเนี่ย
เดี๋ยวจะยอมจะยอมไปมีอะไรด้วย
ด้วยความที่ลุงเองก็คงจะแหมรักกันเนอะ
ก็พร้อมจะเป็นให้ทุกอย่าง ค่ะ
เป็นลุงก็ได้เป็นพ่อก็ได้เป็นเพื่อนก็ได้
ขาดอย่างเดียวไม่ได้เป็นเป็นอะไรเป็นผัว
โอ้ยแต่ตอนนี้เป็นนายธนาคารด้วยนะ
ธนาคารก็คือให้เงินประจำเลย
ลุงวินบอกว่าผู้หญิงคนนี้ชื่อน้องซาย
ทรายหลอกตลอดน้องซายเนี่ยก็อยู่แถวบ้านดุงนั่นแหละ
แถวตำบลวังทองแล้วเมื่อประมาณต้นเดือนกุมภาพันธ์ปีหกสี่

แต่ดูเหมือนน้องซายเขาก็คุยกับลุงเยอะไง

อลูกหลานมาขอเงินก็ให้
ให้ทีละสามพันบ้าง

ล่าสุดมือนี่มือนี่เมื่อเร็วนี้
ให้อีกพันห้าบอกว่าจะไปซ่อมรถ
หลักพันนี่แหละแต่ยาวนานและบ่อยครั้งรวมกันแล้วเป็นแสน
เดี๋ยวจะได้ดูนะมันมีแชทด้วยนะคุณผู้ชม

แชทมาหาลุงบอกลุงว่ารถมันเสียค่ะลุง
ขอเงินหน่อยลุงก็ถามเอารถเป็นอะไรอะลูกเอ้ย
นี่ก็บอกว่าอ๋อเบรกสะบัดคลัสเสียเกียร์หลุดเครื่องสะดุด
เพลาหักสลักหายหัวเทียนห่างยางแฟบแหนบตายใดไม่จ่าย

พอแล้วค่ะพอแล้วพังแค่นี้ก็น่าจะพังทั้งคันแล้วล่ะค่ะ
เอาอย่างนี้ละกันลุงก็ใจอ่อนใจอ่อนใจอ่อนจริงก็ยอมโอนให้
แล้วในแชทมันจะมีอีกนะคุณลุงเนี่ยบอกประมาณว่า
นี่ถ้าไม่ยอมคืนเงินมาหรือไม่ทำอะไรสักอย่างแล้วเราก็ตามที่สัญญากัน
จะเอาเรื่องนี้ไปบอกตำรวจแล้วจะเอาเรื่องนี้ไปฟ้องนักข่าว

ซ้ายนี่ฝั่งเทาถูกไหม ตามใจอายแล้วแต่อายนี่ บ่ต้องมาถาม
เบิร์ดคำซีวาว ไม่ต้องมาถามหรอกถ้าอย่างนั้นบ่ต้องมาถามสัน
เออเอางี้ละกันลุงเล่าให้ฟังหน่อยเรื่องราวเนี่ยมันเป็นยังไง
แล้วตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างครับลุงครับ เกี่ยวกับผู้หญิงคนนี้ ว่าไงคือผู้หญิงคนนี้ มามาเสนอว่าสิให้เฮานอนนำจังได ครับผมถูกต้องเริ่มต้นครั้งแรกพอแล้วผมก็เสียตังค์ไป ผมก็ เออ
ทยอยไปเรื่อย ให้เขาที่ละเท่าใด
จะสองพันสามพันให้เขาไป

คุณคิดดูแล้วกันให้รวมแล้วเนี่ยไม่ใช่แค่หนึ่งแสนนะ
สองแสน ต้องคิดดูแล้วกันว่าให้ไปเท่าไหร่
แล้วช่วงที่ลุงเขาพูดพูดอยู่เนี่ยเขาบอกว่ามันยอมบ่ได้ยอมบ่ได้มันเหมือนเสียหน้า
อารมณ์เหมือนประมาณว่าพอพูดไปแล้วเนี่ยสาวเจ้าเขาก็พูดเหมือนหักหาน้ำใจลุงเขาอีก
แล้วนักข่าวเราก็ถามเคยเห็นบ่เห็นขาอ่อนน้องเขายังบ่
เห็นแล้วบ่ โอ้ยคุณลุง บ่บ่ได้เห็นจักที โอ้ยน่าสงสาร
ลุงยังทิ้งท้ายอีกนะบอกว่าที่ต้องมาพูดเรื่องนี้ถามลุงอายไหม อายครับ ค่ะ
ลุงเขาก็อายเหมือนกันแต่ลุงต้องการให้เป็นอุทาหรณ์สอนใจจริงก็เลยต้องมาบอกเรื่องนี้กับผู้สื่อข่าว
แล้วก็อยากให้น้องซายเนี่ยนะอย่าไปหลอกใครเขาอย่าทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใครเข้าใจไหมตาย
เคยเจอทรายทักมาไหมคะ ไม่เคยเจอคนชื่อทรายเลยครับ
แล้วมีชื่ออะไรอีกบ้างคะ ไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้ จริงๆข่าวแบบนี้ผมไม่อยากอ่านเลยนะสงสาร
แต่มันดูเหมาะกับคุณถูกต้องแล้วคุณก็พูดได้ดีคุณก็เล่าแทนในมุมของคุณลุงได้ดี
คือดูข่าวกับพวกเราไม่อยากให้เครียดมากเราก็ไม่ได้อยากให้โจมตีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
เครียด สงสารด้วย สงสารตัวเองเนี่ย ไม่เครียด สงสารคุณลุง
คุณไม่ต้องเครียดไม่ต้องสงสารตัวเองเอาเก็บเรื่องนั้นไว้ในใจไม่ว่าจะเคยโดนอะไรมาเราให้อภัยคุณโอเค
ไม่เป็นไรผ่านไป อ้าวเอาทีนี้มาดูเรื่องหลอนๆกันบ้างนะคะบ่ายๆเล่าเล่าเรื่องหลอนๆได้ ครับ ค่ะ
ผู้ชายคนนึงค่ะขับรถกลับมาจากงานศพขับตรงไปอยู่ดีนี่แหละอ้าวรถจักรยานยนต์ตัดหน้าเอาแล้วมันแปลกตรงไหน
รถจักรยานยนต์ไม่มีคนขับ ค่ะ โอ้โฮ อะมา
มาดู อะดูอีกรอบค่ะดูอีกรอบ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
มาแล้วมาแล้ว มายังไง เฮ้ยมันระบบอะไร
หลอนไหมเป็นคุณคุณหลอนไหม โอ้โหเลี่ยราดผมมาบอกเลยเห็นแบบนี้เลี่ยราดแน่นอน
เออเอ้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ถนนเทพรัตน์บางนาตราดนะคะคืนวันที่สิบหกธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ
ครับ คนที่ใช้ เฟซบุ๊ก นะคะเขาโพสต์ว่าคืนเกิดเหตุพ่อขับรถกลับจากงานศพ
ตอนแรกคิดว่าเจอดีซะแล้วเพราะว่าไปงานศพมา แต่พอเอาไปเอามา เออนั่นดิ
ไปรู้ทีหลังว่าสาเหตุก็คือคนขี่รถจักรยานยนต์เมา เอาคนขี่มอไซค์เมา
เมาแล้วร่วงอยู่บนสะพานกลับรถนู้น

แล้วรถมันไหลลงมาตามลำพัง

เดี๋ยว

เดี๋ยวผมขอดูขอดูภาพอีกทีหนึ่ง
มีผู้ชายอายุน่าจะประมาณไม่เกินสี่สิบปี
ขี่รถจักรยานยนต์เมาหนักเลยแล้วพลัดตกจากรถ
แล้วรถไหลไปไหนก็ไม่รู้

ว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องลี้ลับแต่อย่างใดค่ะ
ก็เป็นเรื่องของคนที่ไปดื่มมาเนี่ยนะ
ไม่ใช่เรื่องลี้ลับและไม่ใช่เรื่องเล่น
ไม่ใช่เรื่องเล่นตรงที่ว่าถ้าเมาอย่าขับเลย

อันนี้ยังนอนกองอยู่ที่บนสะพาน
แต่มีบางเหตุการณ์ที่หลุดสะพานกลับรถ

ย้ำกันตรงนี้เมาไม่ขับกันด้วยนะคะ
ส่วนใครนะที่ชอบทานอาหารที่มีไขมันสูงปิ้งย่าง

นู่นฝั่งนู้นฝั่ง คุณเหรอคะ
เออต้องระวังให้ดีเพราะว่าอาจจะเสี่ยงเป็นมะเร็งลำไส้ได้นะคะ
คุณผู้ชมมาดูข้อมูลตรงนี้กันหน่อยนะ
กรมการแพทย์บอกว่าคนไทยมีแนวโน้มที่จะป่วยเป็นมะเร็งลำไส้เพิ่มมากขึ้นในรอบสิบปีนะคะ
โดยประเทศไทยพบผู้ป่วยมะเร็งลำไส้ใหญ่และมะเร็งลำไส้ตรง
ซึ่งพบในเพศชายมากเป็นอันดับสามและเพศหญิงเป็นอันดับสี่นะคะ
โรคนี้เกิดจากอะไรบ้างอย่างแรกเลยค่ะ
พันธุกรรมนะคะก็คือถ่ายทอดกันทางกรรมพันธุ์นี่แหละ

อาหารการกินกินไขมันสูงหรือว่าพวกที่อาหารไม่มีเส้นใหญ่อะค่ะ

อย่างที่สามขาดสารอาหารนะ
การขาดสารอาหารเนี่ยก็เป็นปัจจัยทำให้เกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้สูงกว่า
ผู้ป่วยที่ได้รับสารอาหารครบถ้วนนะ
ปัจจัยที่สี่ก็คือดื่มสุราและสูบบุหรี่นะคะ

โดยอาการของมะเร็งลำไส้มันไม่ได้มีอาการเฉพาะแต่
จะคล้ายกับโรคลำไส้ทั่วไป
มีอะไรบ้างคุณผู้ชมลองสังเกตตัวเองนะ
อย่างแรกคือท้องผูกสลับกับท้องเสีย

เออเดี๋ยวมวลท้องเดี๋ยวก็ถ่ายไม่ออกเดี๋ยวบางทีก็ถ่ายเหลวก็ว่าไป
อย่างที่สองคืออุจจาระเป็นมูกเลือดหรือสีดำคล้ายกับถ่าน
อย่างสามก็คือปวดเบ่งเวลาถ่ายอุจจาระ

ถ้าอาจจะมีคลื่นไส้อาเจียนอ่อนเพลียหรือว่าซีดโดยที่ไม่รู้สาเหตุนะ
อย่างหกนี่เริ่มหนักแล้วคือคลำก้อนได้ในท้อง
ดังนั้นถ้าคุณไม่อยากจะมีอาการแบบนี้หรือไม่อยากเป็นโรคมะเร็งลำไส้นะคะ
ทานอาหารที่มีเส้นใยมาก
ผลไม้ออกกำลังกายสม่ำเสมอ

แล้วก็ทานอาหารที่สมดุลนะคะนะ
อย่าหนักอย่างใดอย่างหนึ่งมากเกินไป

ทีนี้ของหนักอย่าไปทาน

เบายังไง ข้าวต้มอ๋อ ไม่หนักมาก ข้าวต้ม ทานเบา

เอาแต่บอกก่อนว่าร้านข้าวต้มนี้นะคะ
เขามีเมนูเด็ดหลายอย่าง
จะอยู่ที่ไหนหน้าตาเขาต้องเป็นยังไง

ติดตามได้ในช่วงสะบัดรอบกรุง

ถ้าสั่งหลายอย่างก็ไม่เบา จ้ะ

ข้าวไงเบาไงเป็นข้าวต้มไง

เขาบอกว่ามีหลายเมนูที่น่าทานแต่เอาที่เป็น the best

ผัดหอยลายยำไส้ตันยำสามกรอบ

หลายคนอยากรู้แล้วว่าอยู่ที่ไหนนะคะ

อยู่ถนนสมเด็จพระเจ้าตากศิลป์ในกรุงเทพนี่แหละนะคะ
อยู่ก่อนถึงแยกมหายสวรรค์ ครับ
ร้านนี้เปิดให้บริการทุกวันเลยนะ
สี่โมงเย็นถึงตีสอง มีเวลา เฮ้ย
ยามค่ำ เป็น เป็นเวลาดี

ถ้าใครไปไม่ถูกโทรสอบถามได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด สี่ สี่ สี่ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์นี่แหละค่ะ
มีโอกาสลองไปกันดูกับร้านร้านนี้นะครับ
มาเรื่องราวความสนุกสนานของเรากันบ้างดีกว่า
ช่วงสกิดยิ้มวันนี้จะไปดูร้านร้านหนึ่ง

ติดตามในช่วงสกิดยิ้ม
สกิดยิ้ม ตั้งใจ
มากินก๋วยเตี๋ยวเรือ แม่ค้าคืนดีกับผัวแล้วเรารีบกลับมา
ฮ่าฮ่าฮ่าฮ่า

บางคนเนี่ยเขาทะเลาะกันเป็นจริงเป็นจัง

นะพอคืนดีปุ๊บโอ้มีกำลังใจ มันต้องไปแบบสวีทกันนิดนึง
ไปแบบให้เต็มคาราเบล ไปแสดงความยินดีไปเฉลิมฉลองจะฉลองแบบไหนก็ว่ากันไปยังไง เออ จะไป เซเลบรตเซเลบรต
ยุ้ยอย่าลืมกลับมาขายของด้วยนะ ลูกค้าเขารออยู่ นี่เห็นไหมฝาก ติ๊กต็อก ตามแม่ค้าให้หน่อยโถ
ยุ้ยขายอะไรคะยุ้ยขายอะไร เออสรุปยุ้ยขายอะไรผมก็ยังไม่แน่ใจนะแต่ยังไงซะ
คนในติ๊กต๊อกไปตามให้ยุ้ยกลับมาแล้วพอมาขายแล้วแล้วมาบอกด้วยว่าเขาขายอะไร
ยังไงซะไปตามดูต่อได้ใน TikTok ของคนคนนี้นะครับน่ารักจริงสงสัยจะสนิทกันกับแม่ค้าคนนี้
หยอกหยอกเออนิดหนึ่ง เอาเมื่อวานใครไปงานกาชาติบ้างไหมวันสุดท้าย
ก็ดูเมซี่กับเปเป้อย่างเดียวเลย
ของเยอะด้วยสนุกมาก เนี่ยเหมือนหนุ่มคนนี้เลยคือเดินงานจนเพลินกลับมาอีกทีประตูปิดจ้า คือเราอยู่ ไอเนี้ยงานกาชาด
จนล็อกประตูหมดทุกด้าน คือประเด็นคือออกไม่ได้ออกไม่ได้ ไอ้ เหี้ยเขากลับบ้านกันหมดแล้ว
คุยเปิด แล้วไปซื้อ
ของมาเต็มเลย เขาบอกว่าให้รีบเอาเข้าตู้เย็น เนี่ยติดกันอยู่
สองหนุ่มเนี่ยค่ะ เออ เฮ้ย คือเที่ยว
เพลินจนจนลืมไปเหรอว่างานเขาปิดแล้ว จริง คุณมันเพลินมันเพลินค่ะจริงค่ะ เพลินกับของกินเพลินกับบรรยากาศ
อากาศก็ดีไงช่วงนี้ ใช่ เขาซื้อของมาเพียบเลย แล้ว
แม่ค้าเขากำชับด้วยนะว่าไอ้ของที่ซื้อไปอะ ทำไม
ให้รีบเอาเข้าตู้เย็นนะ
แล้วแหละเพราะว่าติดอยู่นั่นประมาณสามชั่วโมงกว่า
กว่าจะออกไปได้อะ จริงดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาซื้อของมาเต็มมือขนาด นี้หรือว่ามีประตูเดียวที่
เขารู้ตัวล่วงหน้าว่าเขาจะติดอยู่ในนี้ จะได้กินสิ่งที่ซื้อมา พี่ดาว
กันต่อไปเออแต่สุดท้ายก็ได้กลับแหละนะขอบคุณเจ้าของติ๊กต๊อกท่านนี้ด้วยนะคะคุณเอ็นเช่แปดศูนย์นะคะ

ปีหน้าอย่าทำ เขาจะมี เออ
เขาจะมีพี่ยามเป่านกหวีดปิ๊ดบอกตอนใกล้ปิด

มันเลื้อย

ลังกาย เอาเอาอย่างนี้ดีกว่านะคะห้ามพลาดเลยเพราะว่าดาวยังคงพาคุณผู้ชม
ไปบุกไปตะลุยชุมชนต่างล่าสุดมา
เหิมเกลิมยิ่งนักจะไปปีนต้นตานคุณค่ะ
เอาไปที่ไหนไปปีนต้นตานที่ไหนแล้วได้อะไรมาบ้าง
เดี๋ยวมาตามต่อกันแบบชัดได้

ไปไหนพาไปบุกไปตะลุยชุมชนต่าง

ก็พาคุณผู้ชมไปทุกสัปดาห์อยู่แล้วนะคะ
และโดยเฉพาะสัปดาห์นี้พาคุณผู้ชมไปเสี่ยงตา

ขัดกับความยาวของขามากเลยนะคะ

จังหวัดเพชรชบุรีไปปิดต้นตาล

เอาสนุกสนานแค่ไหนแล้วได้อะไรลงมาบ้างนะคะ
ไปติดตามพร้อมกันในช่วงชุมชน ต้องแชร์ ชุมชนต้องแชร์

เจอดาวสุภาษามหาคามินที่ไหน
สนุกสนานที่นั่นแน่นอน
วันนี้พาคุณผู้ชมมาบุกมาตะลุยกันที่ชุมชนบ้านไร่กลาง
อำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรี
เขาบอกที่นี่มีสิ่งที่เป็น number one.
และอยู่สู้
สักที่อะสูงนั่นแหละค่ะ
แต่ถ้าจะออกไปหาแบบธรรมดาโลกมันไม่จำ

พร้อมไหมคะพี่คะ

โอ้โหแล้วทำไมไม่บอก
ขึ้นเลยละกันนะ เอ้า
ลุงแล้วลุงจะเข็นทำไมล่ะนี่รถลุงนะลุง

เราก็ไม่เคยเห็นนะว่ารถสตาร์ท
รถอีแตนมันต้องสตาร์ทข้างหน้านะ
สวัสดีจ้า โม เอา

นี่ของที่อยู่สูงแล้วเป็นของดีเมืองเพชร

สงสัยดิฉันต้องนั่งไปแล้วก็ต้องแหงนหน้านี่แหละถึงจะรู้
ว้าว

ว่าของดีเมืองเพชรที่อยู่สูงเนี่ย

แต่เอ๊ะตอนนี้รู้สึกงานมันเดินช้าๆยังไงก็ไม่รู้

เพื่อนน่าจะชื่อพาพวินีเหรอพานุพงศ์
ไม่อะภาระภาระภาระนี่แหละน้องนุ่นภาระทั้งนั้น โอ้ย

ไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวภาระคงลงมา
มองซ้าย มองขวา มองซ้ายอีกที
ทางนี้ ทางนี้ ทางนี้
อ้าว

ดีเลยขาดคุณนายกำนันอยู่ด้วย
คือหนูมาวันนี้ที่ชุมชนบ้านไร่กลาง

นู่นมองต่ำมาอีกหน่อยต่ำมาอีกหน่อย อ๋อ

ปลูกบ้างขึ้นเองตามธรรมชาติบ้าง

แต่เราจะต้องรู้อะไรก่อนคะ

ถ้าเป็นเพศผู้เขาก็จะแทงปลีแทงงวง
เรียกได้หลายอย่างปลีงวงจันทร์

เรารู้กันไปแล้วนะคะว่าแยกยังไง

ถึงจะได้ผลผลิตมา
หลังจากที่เราแยกไปแล้วตัวไหนตัวผู้ตัวไหนตัวเมีย
เราต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างคะในการหาน้ำตาล
อันดับแรกคือมีดปาตาน
แล้วก็อุปกรณ์ต่อไปผ้าขาวม้าเนี่ยผ้าคาดเอว

ต้องมีเพราะว่าเราจะได้เก็บมีดได้

กระบอกไม้ไผ่ที่เราจะขึ้นไปเอาน้ำตาล
ไปหาน้ำตาลสด
คุณผู้ชมถึงต้นตานแล้วค่ะ
แต่ผู้ใหญ่บอกว่าการจะขึ้นต้นตาล
ต้องมีลำดับขั้นตอนและมี วิธี ใช่
เพราะว่าตานมีครูอันดับแรกเลย

และการตีเนี่ยเท้าเหยียบตาพระองค์
แต่มือสองข้างเนี่ยต้องจับที่ลำ

โอ้ยังไม่ถึงไหนเลย

ว
คุณผู้ชมได้มาแล้วน้ำตาลสดจากต้น

เป็นไง อืมหว

ได้น้ำตาลสดมาแล้วสองกระบอกค่ะ
ขั้นตอนต่อไปต้องทำอะไรคะพ่อผู้ใหญ่

ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่รอเรือ

ได้มาสดแล้วก็เทลงไปในกระทะเลย

กี่นาทีคะต้องให้เดือดแบบนี้เนี่ยค่ะ
อันนี้ถ้ามาแล้วก็ประมาณยี่สิบนาที
ตอนนี้คือโลดโลดแล้วเดี๋ยวมันจะปุบปับ

โลดบ้าไฟ ปุบปับแล้วก็ปุด
ปุดคือสุกเสร็จยกออกมา

เอางั้นเรารอแล้วกันแล้วเดี๋ยวไปเคี่ยวกันค่ะ
หลังจากที่ผ่านขั้นตอนปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บ

เสร็จแล้วทีนี้เราก็มากวนหรือมาเคี่ยวให้มันแห้ง
แต่ก่อนที่มันจะแห้งเรามาชิมตังเมข้างกระทะก่อน

เป็นไง ร้อนพ่อร้อน บอกว่าให้

คุ้มค่ากับความร้อน อืม วัน เออ
คุณผู้ชมคะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการทำน้ำตาลสดไปแล้วนะคะ
กับชุมชนบ้านไร่กลางอำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรชบุรี
แน่วันนี้รู้แล้วว่าตานตัวผู้เอาไปทำอะไรได้บ้าง

พร้อมแล้วเอาเลย ไปค่ะลุกลุก

ไม่ถึงขนาดนั้น
แหมปีนต้นตานี่ต้องใช้ความสามารถจริงนะ
เขาบอกว่าเขาไม่ได้ใช้เท้าเนี่ย

เขาใช้ กำลังของแขนและไหล่

ขาเนี่ยแค่แตะเท่านั้นเอง

แต่ว่าไปที่นี่สนุกมาก

พรุ่งนี้เรียนรู้ตานตัวเมียเอาไปทำอะไรนะคะ

คุณผู้ชมฮะมาดูการอวยพรในงานแต่งกันหน่อย
เขาบอกว่าเป็นการอวยพรที่รุนแรง
ไม่เกรงใจใครเลยเหรอ

เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้

งานแต่งที่ใดเป็นได้แค่แขกรับเชิญ

ลองอวยพรแบบพ่อหนุ่มคนนี้ไหม
เขาบอกว่าอวยพรอย่างแข็งแกร่งแรงไม่เกรงใจใคร ใหม่พี่เสก generation ใหม่ รักเมียแบบไม่เกรงใจใครแต่หลังจากนี้ทำอะไรคงต้องเกรงใจเมียพบกันได้แล้วที่บ้าน เป็นไง เนี่ยเวอร์ชั่นใหม่เนี่ยรักเมียแบบไม่เกรงใจใครแต่หลังจากนี้ทำอะไร นะ

มีภาพน่ารักคลิปดีเก็บเอาไว้ในความทรงจำ
ทีนี้นะคะปิดท้ายคู่กัดสะบัดข่าว
วันนี้พาคุณผู้ชมไปดูการเปิดวง
ชื่อวงห้างทองวาธศิลป
โอ้โหยิ่งใหญ่อลังการและสะอาด

คุณผู้ชมครับรายการต่อไปรออยู่แล้วนะครับ
กับเปิดปากกับภาคภูมิ ค่ะ

สบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสด